ช่วงนี้นะคะมาดูบรรยากาศที่ประตูห้ากัน หน่อยนะคะครับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่แม้ว่าจะเข้าไปไม่ได้แต่ว่ายังตรึงกำลังอยู่นะคะ
ใช่ค่ะตลอดเวลาเลยนะคะและบรรยากาศที่เกิดขึ้นในช่วงทุกเช้า
ที่วัดพระธรรมกายก็คือจะมีพระสงฆ์เดินออกมานอกวัดนะคะ
เพื่อที่จะรับบิณฑบาตนะคะแต่ว่าบรรยากาศวันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ
ที่ประตูห้าติดตามได้จากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากประตูห้าวัดพระธรรมกายค่ะ เชิญ เชิญครับ
ค่ะ การเจรจาของ ดี เอส ไอ กับทางวัดพระธรรมกายเมื่อวานนี้นะคะ
ล้มเหลวนะคะการยกระดับของเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ วันนี้ค่ะ
ก็ได้ประกาศว่าจะมีการยกระดับยกระดับปฏิบัติการให้มีความเข้มข้นมากขึ้นค่ะ
ขณะที่มาตรการในการคุมเข้มพื้นที่เช้านี้นะคะก็ยังคงคุมเข้มอย่างต่อเนื่องค่ะ
บรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงคุมเข้ม
รักษาความสงบเรียบร้อยบริเวณปากทางเข้าประตูห้าค่ะโดยห้ามไม่ให้บุคคลที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เข้าไปในพื้นที่วัดพระธรรมกายค่ะซึ่งทางบริเวณปากทางเข้าประตูห้า
หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะเจ้าหน้าที่ของ ดี เอส ไอ ค่ะ
ก็ได้เข้าเจรจากับทางวัดพระธรรมกายเพื่อขอเข้าไปตรวจค้น
ซึ่งการเจรจาก็ไม่เป็นผลค่ะโดยหลังจากนี้นะคะจะ
เจ้าหน้าที่ของดีเอสไอก็ประกาศว่าจะไม่มีการเจรจาซ้ำอีกค่ะ
แล้วก็เตรียมที่จะวางแผนซึ่งขณะนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ของ ดี เอส ไอ
ได้วางกำลังแผนการปฏิบัติหน้าที่โดยจะยกระดับให้มีความเข้มข้นมากขึ้นค่ะ
ซึ่งตั้งแต่เช้ามืดค่ะบรรยากาศที่ประตูห้านะคะ
ก็ยังคงมีพระสงฆ์ของวัดพระธรรมกายเดินเท้าออกมาจากวัด
เพื่อออกบินทบาทจากศิษยานุสิตและประชาชนโดยรอบพื้นที่วัดพระธรรมกายค่ะ
ขณะที่บรรยากาศฝั่งตลาดกลางคลองหลวงค่ะก็ยังคงมีพระสงฆ์ห้ารูปนั่งสมาธิอดอาหารต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงบ่ายวานนี้ค่ะ
เพื่อประท้วงให้รัฐบาลยกเลิกคำสั่งมาตรา สี่สิบสี่ ควบคุมพื้นที่วัดพระธรรมกายค่ะ
รวมถึงศิษยานุสิตวัดพระธรรมกายก็ยังคงนั่งสวดมนต์ภายในเต็นท์
ภายหลังจากที่พักผ่อนเมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งทางเจ้าของทางตลาดคลองหลวง
ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าก็ได้มีการดำเนินการแจ้งความ
กับสิทธิ์วัดพระธรรมกายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

ส่วนการคุมเข้มพื้นที่ในวันนี้ค่ะ
ก็ได้มีการปรับกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจลดลงค่ะ
ซึ่งโดยรวมบรรยากาศโดยรอบพื้นที่วัดพระธรรมกาย
ในเช้านี้นะคะทุกจุดนะคะก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดเกิดขึ้นค่ะ
ซึ่งก็ต้องจับตาดูนะคะว่าปฏิบัติการ

จิรรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากปากทางเข้าประตูห้าวัดพระธรรมกายค่ะ